แน่นอนค่ะช่วงนี้ส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่เป็นประจำทุกปี
สื่อมวลชนก็ต้องมีการตั้งฉายาให้กับแหล่งข่าวที่ทำงานร่วมกันใกล้ชิด

ไม่ว่าจะเป็นแวดวงการเมืองหรือแวดวงตำรวจ
ล่าสุดวันนี้สมาคมผู้สื่อข่าวแล้วก็ช่างภาพอัธยกรรมแห่งประเทศไทย
ก็ตั้งฉายาให้กับสิบบิ๊กตำรวจด้วยค่ะ
สมาคมผู้สื่อข่าวและช่างภาพอาชญากรรมแห่งประเทศไทย

ปีนี้มีทั้งสิ้นสิบนายนะคะ
คนแรกก็พลตำรวจเอกจากทิพย์ชัยจินดาผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติค่ะ
ฉายาว่าพบตรสายแข็ง
เนื่องจากช่วงที่ผ่านมามีข่าวลือออกมาเป็นระยะค่ะ
พลตำรวจเอกจากทิพย์จะถูกปลดและจะถูกบังคับให้ลาออก
เพื่อจะไปรับตำแหน่งรัฐมนตรี
แต่สุดท้ายแล้วท่านก็ยังอยู่ในตำแหน่งเดิมของท่านนะคะ
ต่อด้วยพลตำรวจเอกวิรัชัยทรงเมตตารองผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติ

ได้รับฉายาว่ามือปราบพระการ
เนื่องจากที่ผ่านมาได้ลงไปลุยปราบรามคดีสำคัญมาแล้วมากมาย
ไม่ว่าจะเป็นคดียูฟันคดีแก๊งโคลัมเบียคดีหมอยอน

ขณะที่พลตำรวจโทสมหมายกองวิสัยสุข
ผู้บัญชาการตำรวจปราบปรามยาเสพติด
ก็ได้รับฉายามือปราบหมื่นล้าน
เจ้าของวลีเด็ดผมจะทำให้มันจนยิ่งกว่าขอทานค่ะ
รวมทั้งกวาดล้างจับกลุ่มผู้ต้องหาค้ายาเสพติด

ปรากฏมีชื่อเบนท์เรสซิ่งสามีดาราสาวเข้ามาเกี่ยวข้องด้วยค่ะ

พลตำรวจโทชานเทพเสสเวช
ผู้บัญชาการตำรวจนครบาลฉายานหนึ่ง

ในยุคที่พลตำรวจโทสานิตมหาถาวร

จะเดินทางไปยังที่เกิดเหตุแทบทุกคดี
ซึ่งตรงข้ามกับผู้บัญชาการตำรวจนครบาลคนปัจจุบัน นั่นเองอืม
นะคะ ไปดูกันต่อเนื่องเลย
พลตำรวจโทจิติรอดบางยาง
ผู้บัญชาการตำรวจภูธรภาคสอง ฉายานะคะ

ก็จะมีชาวบ้านร้องเรียนเรื่องอบายมุก
หรือว่าสิ่งผิดกฎหมายต่างค่ะ
ส่วนพลตำรวจตรีสุรเชษฐ์หักพานค่ะ

อันนี้ฉายาว่านายพลศูนย์เหรียญนั่นเอง

ต่อมาพลตำรวจตรีกมลเหรียญราชา
ผู้บังคับการปราบรามการทุจริตและประพฤติมิชอบ
ฉายามือพิฆาตมารศาสนา

เดินหน้าตรวจสอบการทุจริตเงินทอนวัดไงคะ

ส่วนพลตำรวจตรีอิทธิพลอัจฉริยประดิษฐ์
ผู้บังคับการสืบสวนสอบสวนนครบาล
ฉายาแมนไทยลีก
เนื่องจากพลตำรวจตรีอิทธิพลมีชื่อเล่นว่าแมน
แล้วเขาก็ติดตามสืบสวนคดีล้มบอลไทยพรีเมียร์ลีกไงคะ
จนสามารถจับกลุ่มผู้ต้องหาได้จำนวนมาก
โอ้โหอื้อเฉาวงการฟุตบอลเลยว่างั้นนะคะ
ส่วนทางด้านพันตำรวจเอกนพสินภูลสวัสดิ์

นครบานได้ฉายานักสืบโลกลืม

หลายคดีที่เกิดขึ้นในนครบาน
แต่พอแถลงข่าวจับกลุ่มผู้ต้องหา

และสุดท้ายค่ะพันธุ์ตำรวจเอกภูมินพุ่มพันธ์ม่วง
ผู้กำกับการห้ากองบังคับการปราบรามฉายา
จากเหตุการณ์ที่ผู้ต้องหาคดีโจรกรรมรถยนต์กระโดดหนีจากห้องสอบสวนกองปราบปราม ในขณะนั้นพันตำรวจเอกภูมินทร์ผ่านมาเห็นเหตุการณ์พอดี ก็วิ่งไล่ตามคนร้าย จนกระทั่งจับกุมตัวไว้
แล้วก็นี่แหละค่ะแบกขึ้นบ่านำตัวกลับมาส่งเลย

สื่อมวลชนคงจะต้องไปจิ้มไมค์หนึ่งในสิบตำรวจ